หลายคนก็ยังมองว่าร้อนแบบนี้
ทางออกก็คือต้องกระโดดน้ำ

ลำทานแห่งหนึ่งคุณผู้ชมที่จังหวัดจันทบุรี

โดนงับเลยนะเขาบอกว่าขึ้นน้ำมาเนี่ยโอ้โหเนื้อแหว่งเลย
มันมีอะไรอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
เรื่องราวนี้ถือว่าเป็นเหตุระทึกแล้วกัน
เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวบอกโอ้ยเต็มแหล่งน้ำแหล่งลำทานกันเลยนะฮะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลบอกว่า
พายาดเด็กนี่นะไปเล่นน้ำกันเด็กสองคนผู้ใหญ่สองคน
คุณผู้ชมนี่นี่คือแผลที่หลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำ

ตำบลหนองตาคงอำเภอโป่งน้ำร้อนที่จันทบุรี
แล้วถูกตัวอะไรบางอย่างมันอยู่ในน้ำ
กัดเป็นแผลจนเนื้อแหว่งเลย
ลักษณะของบาดแผลเป็นวงกลมค่ะ
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง เซนติเมตรนี่แหละ
คนกัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนอะไรกัดมา
พอเอาแผลให้คนในพื้นที่ดูคนพื้นที่มองหน้ากัน

เฮ้ยนี่มันคือปั๊กกระเป้าน้ำจืดค่ะ

คือมันก็เจอกันได้ตามธรรมชาตินี่แหละ
โดยเฉพาะที่คลองตาซิลเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าจับได้เป็นประจำ
ต่อมาค่ะหลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไป
ชาวบ้านเข้าไปจับปลาปลากระเป้าเพื่อคลายความกังวลของนักท่องเที่ยว
แล้วก็ให้ข้อมูลด้วยว่าปกตินี่นะ
ปลาชนิดนี้ก็เจอได้ตามธรรมชาติที่คลองตาซิ่วนี่แหละ
แต่ปกติไม่เคยมีเหตุทำร้ายคนท่องเที่ยวมาก่อนเลย
สอบถามไปที่นายสรพงศ์เมืองนกอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เขาเป็นชาวบ้านในพื้นที่ออกมาจับปลาในคลองตาซิลเป็นประจำ
พี่แกก็เล่าว่าพอมีคนโพสต์เรื่องปลาปลากระเป้าน้ำจืดกัดคนแบบนี้นะ
ผมก็ออกไปยิงฉมวกได้ปลาปลากระเป้ามาสองตัว
พอผ่าท้องออกดูพบว่าอุ๊ยไข่มันเต็มท้องเลยอะ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายตัวเลย
แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะเพราะว่าปกติเขาบอกมานะ
ว่าปลาปลากระเป้าน้ำจืดเนี่ยมันไม่ได้กัดใคร
นอกจากว่าเราเข้าไปรบกวนในถิ่นที่อยู่
หรือว่าถิ่นที่มันจะวางไข่พอดีค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ คนที่เขามาเล่นนะคือก็จะว่าเพิ่งจะโดนกันอยู่ที่ เด็กคนหนึ่งเด็กสองคน แล้วก็ผู้หญิงคนโตสองคนอ่าอยู่ที่สี่คนนะฮะ กับแผลใหญ่ไหมพี่ที่เขากัดนะครับ แผลมันใหญ่ไหม อะไรฮะ แผลก็อยู่ตาม
ปลานะครับปากปลาตัวใหญ่ก็คือจะแผลมันก็ใหญ่ตามปาก หลุดเลยครับ เนื้อมันหลุดไปเลยเหรอครับ อ๋อครับทำไมพี่ถึงรู้ว่ามันมีปลากัดคนแล้วพี่ลงไปหามันอะ ใช่เพราะว่าผมแบบว่าผมดำประจำเนาะดำปลาผมก็เจอตลอดแหละ

ชาวบ้านก็ยืนยันบอกว่ามีตรงนี้
คนก็มาเล่นน้ำกันประจำไม่เคยมีใครจับ

แล้วมันจะวางไข่มันจะดุไหมมันจะงับเราหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้นะส่วนพื้นที่คลองตาซิล

หินก้อนกลมเล็กตามพื้นลำทาน
เต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นอันตรายในขณะเหยียบย่ำ
ทีนี้เด็กน้องหนูเนี่ยเขาก็ชอบไปเล่นน้ำกันไป

ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะเขาบอกแบบนี้
จากว่าคนนอกพื้นที่อาจจะไม่ค่อยทราบว่า

แต่คนในพื้นที่เขาก็อยู่กันมาแบบนี้

อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันกำลังวางไข่ใช่ไหม

ใช่อันนี้ตัวเล็กนะที่โดนกัดแล้วปากแบบเล็ก
แล้วถ้าตัวใหญ่ล่ะไม่แง่ม
น่ากลัวน่ากลัว ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ